สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เยอะ ค่ะ สด
กลับมาเจอกันนะฮะวันจันทร์อย่างนี้ เรื่องนี้เอาไว้คุยเบรกสองดีกว่า
เพราะมันยาวยาวมากวันนี้พี่มีโอกาสสัมภาษณ์ด้วยนะ
พี่บอกให้เพราะมันยาว สรุปออฟฟิศเขาไม่มีเหรอเธอ

เดี๋ยวไปเบรกสองค่อยคุย เพราะมันจะยาวมาก เดี๋ยวเล่าเบรกสอง
เล่ากัญชาของคุณไง เอารถเมย์กลับมาแล้ว เกินหัวไปให้

เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องของร้านบุฟเฟ่

เพราะวันนี้พี่หนุ่มมีโอกาสได้สัมภาษณ์

ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติมีเรื่องนั้นก็ต้องมีอีกร้านหนึ่ง
คุณเอากัญชาก่อน เอาอีหนุ่ม เชื่อผมเอากัญชาก่อน
กัญชาเป็นเรื่องที่พี่เจ้าแม่เลยรู้ทุกอย่าง
คือกัญชาทั้งหมดเนี่ยก็คือวันนี้เราพูดกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนึง
คือเราปลดล็อกไปแล้วอะเข้าใจป่ะปลดล็อกไปแล้วแต่อยู่ที่ว่า
มันจะต้องใช้ประโยชน์กับมันให้มากที่สุดซึ่งถามว่าเขาทำประชามติออกมาเนี่ย
ก็คือหลายคนถามความคิดเห็นของหลายบุคคลเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะ
กับการปลดล็อกกัญชาแต่มันจะต้องปลดล็อกยังไงให้มันได้ประโยชน์ที่สุด
เช่นหนึ่งอย่างที่เราบอกว่ารักษาโรคอะมันรักษายังไงณตอนนี้คุณปลดล็อกไปแล้วคุณควรจะออกมาให้แบบความรู้
เขาด้วยว่าไอ้กัญชาในการใช้ปลดล็อกเนี่ยมันคือใช้ยังไง
สองเกษตรกรเนี่ยจะปลูกเพื่อที่เขาบอกว่าการปลูกกัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย
ถ้าเราทำกันได้จริงจะไม่มีคนจน แต่ก็วันนี้ไม่เห็นจะมีใครรู้เลยว่าจะปลูกยังไงอะไรยังไง

เพราะว่าตอนนี้จริงทางกรุงเทพมหานครเองก็มีการกำชับเรื่องของกัญชาในโรงเรียน
อันนี้ห้ามเลยแล้วหลังจากนี้ต่อไปก็จะเริ่มมีของมหาวิทยาลัยแล้ว
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นด้วยเห็นด้วยจริงนะคือร้านค้าวันนี้หลายร้านก็เริ่มออกมาบอร์ดกัญชา
ดีนะที่เป็นการบอกเขาว่าร้านไหนจะใช้กัญชาก็ให้บอกผู้บริโภคโดยตรง
อันนี้ต้องบอกจริงนะคะเพราะบางคนเนี่ยคือเขาแพ้จริง
แม้กระทั่งนิดนิดหน่อยหน่อยที่คุณต้มลงไปในน้ำบางทีเนี่ยตอนนี้สั่งอาหารก็ระวังแล้วพี่ ใช่
วันนี้ร้านนี้ใส่หรือเปล่าบางคนถึงขั้นต้องเขียนบอกที่ร้านหรือใช้วิธีการโทรศัพท์ไปสอบถามที่ร้านเลยว่า
คุณต้มน้ำอันนี้คุณใส่ใบกัญชาเปล่าถ้าใส่ฉันจะได้ไม่สั่งร้านคุณหรืออะไรอย่างนี้
ล่าสุดนี้เห็นจะมีเขาจะเขียนติดไว้เลยว่าร้านร้านนี้ปลอดกัญชาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียน
บางร้านก็บอกว่าเออแบบร้านนี้มีกัญชาเขาจะเขียนบอกไว้
ในที่สุดมันก็จะเหมือนกับร้านนี้ปลอดผงชูรสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติจะดีที่สุดคือกัญชามาใช้แทนผงชูรส
แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราปลดกันแบบโดยที่ไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลย
เราไม่มีความเหมือนกับตอนทางด่วนตอนนั้นจำได้ไหม
ตกใจที่ดาราทุกคนลงกันอ้าวเฮ้ยทำไมทุกคนโดนกันเยอะขนาดนี้ฉันใดฉันนั้นเลย
เอ็มโฟตอนนั้นถามว่าดีไหมมันดีมากนะมันดีสำหรับการแบบว่าบรรเทาการจราจรติดขัดได้ดีมากนะ
แต่ขณะเดียวกันเราไม่มีความรู้เหมือนกันเขาบอกไอ้กัญชาเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติเอาใบกัญชาไปทอดความร้อนมันทำให้สกัด
เมาแน่นอนซึ่งยังไงก็เมาคนก็เลยไปถามนายกฮะว่านายก
นายกรู้ไหมเรื่องแบบว่าตอนนี้ปัญหากัญชามีคนพูดถึงกันเยอะ
หลังจากปลดล็อกเนี่ยมันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะ
วันนี้คนก็เลยถามพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกเขาก็เปิดเผยถึงเรื่องการปลดล็อกกัญชาฮะ
เขาก็บอกเลยว่าเขาทราบนะตัวเขาเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าต้องมีผลกระทบแน่นอน
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการบูรณาการนโยบายพืชกัญชาและกัญชง
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะโดยมีคุณอนุทินเนี่ยแหละ
หรือหมอหนูเนี่ยเป็นประธานในระหว่างที่รอกฎหมายหรือพรบ.
คือมันยังไอ้พรบฉบับลูกเนี่ยหรือแบบว่ากฎหมายรับลูกมันยังไม่ออก
นะฮะ ก็แต่ก็ตอนนี้เราต้องใช้ประกาศกฎกระทรวงไปก่อน
คือเอากฎเอากฎกระทรวงเนี่ยมาควบคุมซะก่อนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
นายกเขาก็รู้นะฮะว่าเราต้องสร้างความเข้าใจก่อน สร้างความเข้าใจ
และในวันนี้สิ่งที่นายกก็อยากจะย้ำเตือนถ้าไม่เคยใช้ก็อย่าไปลองใช้
ทำไมอะ ถ้าไม่เคยใช้ก็อย่าไปลองใช้ เพราะมันมีผลต่อสุขภาพเหมือนกัน เขาก็พูดมาแล้วว่าสูบแล้วจะเป็นยังไงอะก็รู้เมื่อก่อน แล้วไง อ่า ครับ
ก็ใช้สูบไว้เมาอะนายกก็พูดถูกว่าถ้าไม่เคยสูบก็อย่าไปสูบมันซะนะครับใครที่ไม่เคยสูบ
มีอาการแพ้ไงสมองจะมีปัญหาอะไรต้องมองว่าตรงนี้ถ้าพรบดังกล่าวออกมาก็จะมีบทลงโทษตาม
อีกซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงล่ะเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมองอีกด้านของผลดีว่าไอ้
ผลดีของการปลดล็อกกัญชาเนี่ยมันมีอะไรบ้างขณะเดียวกันโฆษกคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญพิ
จารณาร่างพระราชบัญญัติพรบกัญชากัญชงเนี่ยคุณปานเทพเนี่ยเขาแถลงถึงผลการประชุมของกรรม
การว่าที่ประชุมเนี่ยได้หาลือหรือพิจารณาร่างพรบกัญชาในช่วง
ศูนยากาศ คือมันยังไม่มีกฎหมาย กฎหมายออกมาบังคับใช้อะมัน
ศูนยากาศอยู่อย่างเงี้ยโดยกรรมธิการเนี่ยขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็สถานศึกษา
ทุกแห่งที่ในช่วงสุญญากาศเนี้ยทุกคนออกมาช่วยกันไม่ให้แบบว่าเอา
กัญชาไปใช้ในทางที่ผิดในกลุ่มเยาวชนที่มีอายุ
ต่ำกว่าสิบยี่สิบเนี่ยซึ่งจริงมันก็เหมือนบุหรี่เนาะบุหรี่ถ้าสม
เด็กสิบห้าสิบหกไปซื้อเนี่ยเขาก็ติดป้ายอยู่แล้วว่าไม่ขาย
ไม่ขายต่ำกว่าคนสิบแปดผับบาคาราโอเกะเขาก็ติดป้ายอยู่แล้วว่าเขาไม่ให้
ด็กเข้านะฉันใดฉันนั้นกลุ่มเยาวชนที่
อายุต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยไอ้พรบดังกล่าวเนี่ยก็มีเจตนาที่จะควบคุม
กัญชาอยู่แล้วนะครับส่วนการเข้าถึงเว็บไซต์ปลูกกัน ซึ่ง
บอกว่าคนเข้าเนี่ยประเทศไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคนคนเข้า
ลูกกันสามสิบเก้าล้านครั้งอะ จะไปขายใครก่อน ค่ะ ต้องไปลงทะเบียนกัน
มากมายทีเดียว ผู้จดแจ้งปลูกกัญชาเนี่ยไม่ต่ำ
กว่าเก้าแสนคนนะฮะเก้าแสนคนเนี่ยทางกรรมธิการเสียงข้างมากได้
วางหลักการการกรอบการปลูกในครัวเรือนให้ปลูกกัญชาเนี่ยตอน
คุณอนุทินเขาหาเสียงเนี่ยเขาหาเสียงหกต้นต่อครอบครัว เอาละกรรม
ธิการบอกโอเคคนที่ลงทะเบียนก็สักสิบต้น
แล้วกันสิบต้นต่อครอบครัวนะฮะโดยมีเจตนาในการ
ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยที่เป็นรายย่อยเนี่ย
ได้ประโยชน์สูงสุดจากพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับแล้วก็รวม
ถึงได้กำหนดการปลูกเป็นทางเศรษฐกิจเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าสมมุติเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยอีกหน่อยก็
แบบว่ากำหนดว่าปลูกไม่เกินห้าไร่ โดยจะ

ลูกห้าไร่เนี่ยนะ หรือถ้าสมมติขนาดกลางขนาดกลางเนี่ยถ้าส

ลูกห้าถึงยี่สิบไร่ มีขั้นตอน

เลยสักยี่สิบไร่ล่ะ

ทำยาแก้พากินสันในอนาคตถ้าเราคิดกันได้แล้ว
มันจะเป็นยาเบาหวานมันจะเป็นยานู่นยานี่
แต่ถ้าในอนาคตวิวัฒนาการทางการแพทย์บอกเอาเล็กโอเคล่ะ
มันมีผลในการรักษาโอเคพวกนี้ก็คือเขาก็ได้เงินของเขามันก็ควรจะจ่ายเงินให้กับรัฐบาลสูงขึ้นหน่อย
แต่ถ้าสมมุติอย่างพวกเราชาวบ้านชาวช่องกันห้าไร่สิบไร่ก็ไม่ควรจะไปเสียให้เท่ากับเศรษฐีหรือเปล่า
แล้วถ้าสมมุติเราปลูกเพื่อการค้าเราไปขายใครอะพี่
ในอดีตในอดีตย้อนกลับไปสมัยที่แบบว่า กองทัพเอออเมริกาเขามาอยู่ที่อุดรถูกต้องไหมคะเออเขามาอยู่แถวลาว
ตอนนั้นเขายอมรับว่าไอ้กัญชาหางกระลอกเราในรุ่มแม่น้ำศรีสงคราม
คุณปลดกระดุมอีกสักเม็ดได้ไหม ไม่คุณปลดไปเลยเชื่อผม ไม่ได้

เลย ไม่ต้อง ไม่มันจะได้เห็นร่องกล้าม หนุ่มสารเนี่ย
มันอยู่อยู่รุ่มแม่น้ำศรีสงครามสกลนครนครพนมหนองคายอะไรอย่างเงี้ย
รุ่มแม่น้ำศรีสงครามปรากฏว่าวันหนึ่งเราทำลายไปหมดแล้วไง

เพราะว่าตอนนั้นของเรามันเป็น ของเราคือยาเสพติดอืม
มันก็ไม่มีแล้วล่ะในขณะเดียวกันเมื่อก่อนเราย้อนกลับไปก่อนที่กัญชาถูกกฎหมายอะ
ดินมันคงไม่มีสารเคมีเยอะเหมือนทุกวันป่ะ ใช่ป่ะ ดินมัน อืม ใช่ มันไม่เหมือนตอนนี้
เขื่อนมันยังไม่ได้มีเยอะถึงทุกวันป่ะอืมใช่ไหมเพราะเขื่อนไอ้แม่น้ำศรีสงคราม
มันก็เป็นแม่น้ำแยกมาจากแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงจริงจริงแล้วเนี่ย
จุดเริ่มต้นแม่น้ำโขงก็คือเทือกเขาฮิมาลัย ก็จะพัดแบบว่าความอุดมสมบูรณ์มาเรื่อย
ทุกวันนี้มันก็มีแต่เขื่อนมีแต่สารเคมีป่ะมันก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันยังจะดีอยู่หรือเปล่า
แต่ไอ้พันธุ์ที่เขาว่าดีที่สุดอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้แล้วเมื่อสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีการ
แล้วที่คุณจะไปปลูกที่ที่คุณอะฮะที่จะไปปลูกที่ที่คุณอะ ฉันไม่ปลูกแล้วเธอ
โรงเรือนละสามล้านอ่าไม่ตกลงคือไม่เอาละ
ก็นิดหน่อยมี ไม่ปลูกเพราะว่าที่แบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นไปเยอะแล้ว
ให้หมดแล้ว ให้ผัวรักให้หมดแล้ว ของมายูไม่เหลือละทั้งแปลงแล้ว ไม่ให้หรอกโอ้โห
ได้ทีเนี่ย ก็เธอไม่เคยไปอะ
ตอนนี้น่าจะเกินครึ่งจังหวัดแล้วอะ ก็ตอนเนี้ยเนาะวันนี้ก็คือ

คนไทยเริ่มไปซื้อเครื่องสกัดมาแล้วนะ
สกัดอะไร สกัดน้ำมันกัญชาอุ้ยเครื่องหนึ่งรู้สึกที่เขาซื้อมา
อย่างเพื่อนคุณอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเขาซื้อมาสี่ห้าร้อยล้าน
ใครอะฮะเพื่อนผมใคร เขียนด้วยเอาแล้วเขียนมา ใช่ไหมล่ะ
เขาก็ซื้อมาสี่ห้าร้อยล้านอยู่นึกออกไหมล่ะ เออ อ๋อเหรอ จริงป่ะ
X to the X โอ้หนุ่ม หนุ่มผู้ไม่รู้ แต่เอาจริงๆนะเพื่อนต่างชาติอะค่ะ
ล่าสุดที่ไปซิงคโปร์มาเขาถามเลยนะพี่เชื่อป่ะตอนนั้นเนี่ย
ยังไม่ถึงเก้ามิถุนายังไม่มีการปลดล็อกเรื่องของกัญชา
ที่เมืองไทยปลดล็อกฉันจะไปซื้อที่ไหนหนูบอกเออ มันมียากเลยตอนตอนแรกนั้นยังไม่รู้จะขายที่ไหนพี่
ณวันนี้คือตามข้างทางถนนถนน

แต่หมายถึงว่าวันนี้คุณจะต้องปลูกให้ถูก

มันจะยังไม่ได้ประโยชน์เพราะมันจะพัฒนาต่อไม่ได้

ความหวังคือตามมหาลัยอีกหน่อยจะมีหลักสูตรใหม่คือตามมหาลัยคือหลักสูตรกัญชาแล้วนะ
จบปริญญาตรีด้านกัญชา วันนั้นน่ะประเทศไทยน่าจะไปอีก step หนึ่ง
ความหวังแพทย์ทางเลือกเอ่ยใช่ไหมแพทย์สมุนไพรเอ่ย

ในที่สุดแล้วเราจะต้องเอากลับมาศึกษาใหม่หรือเปล่าว่าเมื่อก่อนโลกนี้ใช้กัญชาอะไรยังไง
แต่อยู่ที่ว่าใครจะมารีไวซ์ใครจะเอามาแบบว่าใครจะเอา
ว่าทำวิจัยให้มันถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวไป
รบทรงชาติก่อนคุณพูดเก่งมากนะ สิบห้านาที เรื่องนี้
คุณพูดคุณพูดเป็นชั่วโมงคุณยังพูดได้เลยเรื่องกัญชาเนี่ย
จริงจริงผมถึงได้บอกคุณพระดำพูดเลย ใช่ไหมแค่เสื้อก็รู้
วันที่สิบเจ็ดมิถุนาก็คือมีเรื่องราวกระพือขึ้นมาเลย
ทีนี้หลายคนก็ไปติดตามเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นลูกค้า
บางคนเนี่ยซื้อโปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปแม้กระทั่งทีมงานเราก็ซื้อนะคะ
แล้วหลายคนที่อยู่รอบตัวคือซื้อกันหมดมีลูกค้าเอ่ย
เจ้าของแฟนชายที่เขาซื้อกันไปรวมไปถึงพนักงานร้านเองทุกคน
ทบหมดตอนนี้เขาบอกแล้วมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันที่เตรียมจะแบบ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วไปจ่อฟ้องเพราะร้านแซลมอนดังอยู่ดีก็ปิดล่องหนนะคะ เปิดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อ่าชื่อดารุมะคือหลายคนเนี่ยโอ้โหใครที่ชอบกินแซลมอน ซึ่งเป็นร้านดังด้วยถูกต้องไหม อืม ดารุมะ
ใครที่ชอบกินปลาดิบอยากจะกินซูชิ ซื้อหมดอะค่ะก็ซื้อแพ็คเกจกันไป
บางคนนี่ถึงขั้นขนาดแบบว่าซื้อวอลเชอร์มาแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อ
มีบางคนซื้อไว้สองพันใบอย่างนี้พี่แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อ
มีมีกรณีบางคนที่ทำแบบนั้นคือร้านนี้จริงเขาจดทะเบียนเนี่ยค่ะ
เปิดมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะมีประมาณสักยี่สิบเจ็ดสาขาสำหรับร้านที่เปิด
แล้วก็ยังมีบางเจ้าที่แบบกำลังตกแต่งร้านอยู่ยังไม่ทันได้เปิดเลย
ทีนี้ปีหกห้าเขาเปิดอีกบริษัทหนึ่งอันนั้นคือจะทำเป็นเหมือนซูชิโก
ปรากฏว่าเปิดมาได้แป๊บนึงยังไม่ทันได้มีกำไรขาดทุนอะไรก็คือ

ซึ่งนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยค่ะ
เขามีการพาเจ้าของเฟรนชายร้านดารุมะซูชิสองสาขาด้วยกัน
เข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกเตชศิษย์ชาวลิตรองสารวัตรสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้บริหารดารุมะซูชิในคดีช่อโกง
หลังจากที่บริษัทต้นสังกัดไม่ส่งปลาแซลมอนมา
แล้วก็วัตถุดิบต่างในการทำอาหารไม่ส่งไปให้ที่สาขา
มันก็เลยเกิดเป็นกรณีความเสียหายขึ้นมา
ทางด้านนางสาวนุ่นนามสมมุติก็เปิดเผยบอกว่าร้านเขาติดประกาศหน้าร้าน
โฆษณาชักชวนให้คนมาซื้อเฟรนชายตัวเองก็เป็นลูกค้าประจำชอบร้านนี้
พอเห็นก็เลยเอาล่ะฉันสนใจทำร้านอาหาร
ติดต่อเข้าไปทำสัญญาที่จะเปิดร้านที่ย่านสายไหมนะคะ
โดยเขาจะทำหน้าที่จัดการดูแลบริหารให้หมดเลย
ตัวเขาเองเนี่ยแค่รอรับผลกำไรมาอย่างเดียว
คนที่จะซื้อเฟรนชายเนี่ยคุณรอรับกำไรอย่างเดียว
เขาก็มองว่ามันเป็นการลงทุนที่ทำร้านอาหารแบบทั่วไปอะนะ

กระทั่งผ่านไปเนี่ยเดือนที่ผ่านมา
วัตถุดิบต่างมันเริ่มส่งช้าขาดทรง

บอกว่า ผู้จัดหาต้นทางหาวัตถุดิบไม่ได้
หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะตกเป็นผู้ต้องหาด้วยหรือเปล่า

เขาก็มีการขายคูปองโปรโมชั่นเหมือนกันพี่

ใช่เพราะเขาขายไปก็คือเอาเงินสดมาก่อนเลยอย่างนี้

จากสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอะนะคะแล้วก็มีผู้บริโภคเนี่ย
โอ้โหซื้อกันไปเต็มเลยเพราะเขาไม่ได้จำกัดว่าเขาจะขายเท่าไหร่

ขณะที่นางสาวธิดารัฐแท่นวิทยานนท์
อันนี้เป็นเจ้าของร้านสาขาวัชรพล
คนนี้เขาบอกว่าตัวเองได้รับการชักชวนให้มาทำร้าน

กระทั่งบอกว่าร้านเนี่ยมันมีสาขาทั้งหมดยี่สิบแห่ง
เขาก็ต้องมองแล้วมันน่าเชื่อถือนะ

เขาก็เลยมีการตกลงทำสัญญาแล้วก็จ่ายเงินไป สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ
ซึ่งก็มีกำหนดจะเปิดร้านในวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละ

ตัวเจ้าของเนี่ยค่ะไอดารุมะซูชิเนี่ย
เขาจะกลับมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีนี้เนี่ยล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกประทีพเจริญกัน
รองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
เขามีการเดินทางไปตรวจสอบที่ร้านดังกล่าวเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมีการเผยว่าสคบเนี่ยได้รับการร้องเรียนเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย

คนที่แบบออกมาเนี่ยที่เตรียมจะร้องเรียนที่แบบ
ก็เตรียมกันจะเนี่ยที่จะไปฟ้องอะนะคะซึ่ง
ไอ้เรื่องเนี้ยมันที่มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทางบอลเนี่ย
เขามีสาขาอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยหกสาขาเป็นสาขาของเขาเอง อืม
เขาเป็นเจ้าของเขาเองเนี่ยหกสาขา ทีนี้ ดูแลเองอืม
พอหลังจากนั้นพอเขาเริ่มขายดิบขายดีในช่วงแรกๆเนี่ย
เขาก็มีการกระจายนะก็คือมีคนมาซื้อแฟนชาย
ทีนี้ไอ้วิธีการทำแฟรนชายของเขาเนี่ยมันจะต่างกับที่อื่น
ถามว่าต่างจากที่อื่นคือยังไงคือธรรมดาแล้วสมมุติว่าพี่เป็นบอล
อืม พี่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี้ย พี่ขายดีหกสาขาปุ๊บ
มดดำมาขอซื้อแฟนชายพี่ รถเมย์มาขอซื้อแฟรนไชส์พี่
เสร็จปุ๊บพี่ขายหัวให้มดดำจ่ายสองล้านห้า
รถเมย์จ่ายสองล้านห้าหลังจากนั้นเนี่ยพี่จะต้องส่งวัตถุดิบให้มดดำ
มดดำก็จ่ายค่าวัตถุดิบพี่มาถูกไหม ทั่วไปฮะ เหมือนกับแฟรนไชส์ทั่วไป เราก็ไปบริหารต่อ
แล้วมดดำก็ไปบริหารเองเลยเออไปหาเองได้กำไรเท่าไหมดำเก็บ
ถูกป่ะ รถเมย์ก็เหมือนกัน คือถึงกับพี่ขายแฟรนไชส์ขาย ค่ะ
จ่ายมาเลย สองสองล้าน ห้า ถูกไหมแต่ประเด็นของที่เนี่ยมันต่างกัน ขายอืม อืมอืม
ถามว่าต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ต่างแบบสุดขั้วคือ
พี่เป็นเจ้าของแฟนชาย พี่ขายหัวให้มดดำกับรถเมย์เนี่ย
สองล้านห้า เสร็จปุ๊บเนี่ยวัตถุดิบพวกปลาเบอร์ต่างๆนานา
ที่พี่ส่งมดดำมดดำไม่ต้องจ่ายเงินนะเว้ย เก็บกับพี่ อืม
พี่จ่ายให้นี่หนึ่งนะพี่จ่ายให้นะ สองค่า จี พี ที่มดดำไปลงที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เท่าไหร่ยังไง ลงที่เข้าเงินทั้งหมดเนี่ยเข้าที่พี่แล้วพี่จ่ายค่า จี พี เอง
เข้าใจป่ะนั่นสองอะนะสามพนักงานมดดำจ้างมากี่คน
สมมุติยี่สิบคนสามสิบคนพี่จ่ายให้หมด อ่า ซึ่งก็ดี
มดดำได้อะไรรู้ไหม มดดำขายล้านบาท กำไรอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มดดำได้หนึ่งแสนบาทมดดำขายได้สองล้านในเดือนนั้น
ดำได้สองแสนบาท เข้าใจป่ะ อืมแต่เขาเป็นคนลงทุนอะ
ถูกต้องไหมล่ะ จริงๆมันจะเรียกเป็นซื้อแฟรนไชส์ได้ยังไงอะ
ถ้าแฟนชายต้องให้คนอื่นบริหารต่อ จริงจริงมันใช้เขาเป็นแฟนชายไม่ได้
มันต้องยกมาให้เราหมดเลยเพราะจริงจริงมดดำต้องเป็นแฟนชาย
คือมดดำต้องซื้อขาดมาแล้วบริหารเองซื้อวัตถุดิบจากเขาอันนี้เป็นข้อตกลง
ถูก แต่การที่มดดำอยู่ดีเนี่ย ทำแบบนี้มันเหมือนกับอะไรรู้ป่ะ
เหมือนแชร์ลูกโซ่ อ่า ก็มันก็คือแชร์ลูกโซ่ไง
มันเหมือนกับแชร์ลูกโซ่มดดำทำแบบเนี้ย
คือการที่มดดำเอาเงินมาลงกับพี่ เออแล้วพี่ก็ทำให้หมด ทุกอย่าง
แล้วรอรับไปเดือนละแสนเดือนละแสนถ้าขายได้ล้านหนึ่ง
มดดำขายได้ก็แสนนึงมดดำขายไม่ได้มดดำก็ลดหลั่นลงไป
อืม แต่จ่ายไปแล้วสองล้านห้าก็คือรอรับผลประโยชน์อย่างเดียว
แล้วเมื่อไหร่จะให้ทุนคืน ก็อันนี้อันนี้คือคือก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วอะ
สิ่งที่มันเกิดก็คือพี่สมมุติพี่เป็นเป็นคุณบอล
เป็นเจ้าของเนี่ย พี่ก็ขาย วอเชอร์ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อืม
ซึ่งลดแล้วนะธรรมดาขายสองร้อยห้าสิบบาท แต่ลดลงมาถ้าซื้อห้าใบ
คุณซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจริงนะ
คุณต้องจ่ายแวดอีก อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์รวมไป ได้สองร้อยสิบ สองบาทมันก็จะสองร้อยนิด
ก็ยังคุ้มอะ อ่าสองร้อยสิบสองบาทอันเนี้ย มดอะ
ดำก็ไปกินมดดำสองร้อยสิบสองบาทเนี่ยนะ
ดำกินในร้านเนี่ยกินได้โคตรเยอะเลยกินอะไรก็ได้นู่นนี่นั่น
ปลาแซลมอนอะคนคนหนึ่งไปกินอะโลนึงละ ได้เพราะว่าปลาแซลมอน
เราเราลองไปคิดดูตามร้านทั่วไปห้าชิ้นไม่ต้องคุณภาพเกรด
ปกติแล้วปลาแซลมอนเนี่ยโลนึงเนี่ยเท่าไหร่รู้ป่ะ สามร้อยกว่า
เกือบสี่ร้อย เออณตอนนี้ขึ้นไปสี่ร้อยกว่าด้วย ร้อยเก้าเก้านี่คือ
แต่ทีนี้หลังจากนั้นเขาขายไปทั้งหมดเนี่ยแสนสองหมื่นใบ

ขายไปแสนสองหมื่นใบเออแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าเขาหายตัวไปแล้วดีดตัวเองเนี่ยออกจากไลน์กลุ่มต่าง
แล้วนอกเหนือจากนั้นทั้งหมดมันมีสี่กลุ่มที่เสียหาย
กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ซื้อวาวเชอร์ไอ้แสนกว่าใบเนี่ยนะ
กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มของพ่อค้าปลาที่เขาส่งปลา
คือคือเท่าที่รู้มาเนี่ยนะมีทั้งหมดสามเจ้า
ที่มีการส่งปลาให้กับทางร้านเนี้ยอืม
แต่มีอยู่เจ้านึงเนี่ยสามสิบล้านแต่อีกสองเจ้าไม่รู้เท่าไหร่
แต่เจ้าตรงนี้สามสิบล้านที่ติดค่าปลาก็ยังไม่ได้จ่าย
นี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามเนี่ย
ก็คือกลุ่มของแฟนชายที่มีการจ่ายสองล้านห้าไปแล้ว
แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บเขาหายตัวไปแบบนี้
เลขสองล้านห้าทำยังไงจะเอาวัตถุดิบที่ไหนขาย อืม
เพราะวัตถุดิบธรรมดาเขาส่งให้และเป็นต้นทุนของเขาเอง
ซึ่งทางเจ้าของร้านเองไม่ต้องจ่าย ถูกไหม
และกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มของ ลูกจ้าง อืม

รวมสามร้อยสามร้อยกว่าคนใครจะจ่ายเงินเดือน
เพราะตอนแรกเนี่ย ทางฝั่งคุณบอลรับเหมาจ่ายเองทั้งหมด
เข้าใจป่ะ นี่มันเลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นแล้วเป็นมหากราบทันที
เรื่องเนี่ยมันโอ้โหมันแบบถูกผูกเอาไว้จนกระทั่งแบบ

แต่อันนี้ด้วยความน่าเชื่อถือของร้านญี่ปุ่น
เมื่อกี้เห็นร้านปุ๊บถามว่าฉันเป็นฉันฉันซื้อไหมฉันซื้อนะ

ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะบวกลบร้อยสิบสองบาท

แล้วคนก็จะรู้สึกว่าจริงมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แต่ด้วยความที่หลายอย่างอย่างที่เราบอกไป
การบริหารจัดการต้นทุนอย่างนี้พี่

คือการทำอันนี้ในมุมของพี่พี่มองว่า
มันเหมือนกับเป็นการเอาทุนเอาทุนอะเอาทุนของคุณมาสองล้านห้า ของคนอื่นมาลง
นึกออกว่าเอาคุณเอาคุณเอาทุนมาให้ผมอะแล้ว ผมก็ส่งให้คุณ
ผมก็ส่งให้คุณตลอดส่งให้คุณคุณก็บริหารไป
พี่ก็จะพี่ก็จะขายขาดไปเลยอะโอเคเอาเท่านี้นะครับเท่านี้นะครับขายไปเสร็จปุ๊บ
ซื้อวัตถุดิบกับพี่อืมพี่ก็ส่งไซรับให้อ่าส่งผลไม้ให้อะผลไม้
วิธีการแบบนี้เราเข้าไปทำร้านให้นะต่างๆนานาแค่นี้จบหลังจากนั้นคุณ
ริหารเองเลยคุณขายได้กำไรเท่าไหร่เรื่องของคุณ
แต่อันนี้ไม่ใช่บริหารเท่าไหร่ทั้งหมดกลับเข้ามาหาร้าน
ตัวสาขาใหญ่หมดอืมแล้วคุณอะจ่ายไปสองล้านห้าอยู่แล้วใช่ไหม
คุณก็ได้ไปเดือนละแสนเดือนละแสนคุณขายได้ล้าน
คุณถ่ายได้ห้าล้านคุณก็ได้ห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทำเหมือนเป็นแบบเหมือนเปิดร้านหนึ่งแล้วเป็นหุ้นส่วนกัน

วันนี้ผมทำรายการช่วงกลางวันเนี่ย

อืม ตั้งแต่ประมาณสองสามวันก่อนนู่นละนะเสร็จปุ๊บน่ะมันก็มีข่าวแจ้งมาว่ายังไม่ออก
ไปเช็ครายชื่อไม่มี ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย
เขายันมาแล้วนะว่าออกไปแล้วจริงจริง อ๋อออกไปแล้วจริงๆใช่ ไหมคะคือไปแล้ว
ตอนที่ออกไปแล้วจริงเขาออกไปตั้งแต่วันนั้นแหละ
เพราะว่าผู้จัดการร้านเองอยู่สาขาหนึ่งที่ตัวคุณบอลเขาเป็นเจ้าของเองเนี่ย
เขาก็บอกออกมานะนะว่าวันนั้นน่ะจริงจริงปกติเนี่ย
ลมอนต้องไปส่งที่ร้านใช่ไหมคะพอสิบเอ็ดโมงเช้าเอ้ย
ลมอนไม่ไปส่งเขาก็เข้าไปคุยกันในไลน์กลุ่มว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น
ไม่อยู่จากไลน์กลุ่มแล้วเด้งหายไปแล้ว หมดแล้ว
แล้วเขาก็ไปเช็คกับสาขาอื่นว่ามีของไหมอะไรยังไง
คือของมันไม่ไปส่งพร้อมกันทุกสาขา
ก็เลยกลายเป็นว่าเขามีการแจ้งออกมาในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะว่า
ประมาณว่าร้านปิดหนึ่งวันเหมือนระบบแบบมีปัญหาก่อน
เพราะตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ค่อยไล่เลี่ยงกันออกมากลายเป็นประเด็นออกไปต่างประเทศ
หรือยังไม่ได้จ่ายเงินส่วนนั้นส่วนนี้โอ้โหไปกันใหญ่เลยอะ
ถ้าสมมุติย้อนกลับไปถามว่ามันเคยมีไหม
มนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นแบบพวกเราทุกคนมนุษย์ออฟฟิศ
เราจะต้องแบบหาที่แฮงเอาที่ถูกที่สุดถูกต้องไหม
เรากับข้าวทำเนี่ยแปดสิบแปดบาทเราไปกันสิบคน
ก็แปดร้อยแปดสิบคุ้มว่ะกับหัวละแปดร้อยกว่าบาทอะ
คนก็เลยแห่ไปซื้อกันบางคนเนี่ยอ้าวซื้อกันเนี่ย
เขาชอบซื้อตุนถูกป่ะแปดสิบแปดบาทเป็นแกแกซื้อตุนไหมล่ะ
ซื้อสิคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยสักพักมีโปรแฟนพันธ์แท้สามพันบาทบ้างล่ะ
มีแบบยี่สิบที่นั่งตกคนละร้อยกว่าบาทบ้างล่ะนะ
คนเสียหายไปคนก็ซื้อซื้อซื้อตุนไว้เพราะว่าโอเคล่ะ
แต่ปรากฏมันไม่มีจริงหรอกฮะมันร่องหน
โดนติดคุกกี่ปีนะ พันกว่าปีนะ พันกว่าปี พันสี่ร้อยสี่สิบหกปีผู้เสียหายสามสิบคน
ค่าเสียหายน่ะอันนี้ของเธอค่าปลาอย่างเดียวเสียหายเท่าไหร่นะล้านเดียว

อันนี้สองล้านบาทยังโดนพันสี่ร้อย
แต่จริงอันเนี้ยมันจะไม่ได้คือถ้าเกิดจะบอกเป็นระบบเป็นหุ้นส่วนหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่นะ อันนี้คนเดียวอันนี้เจ้าของคนเดียว
ไม่แต่ไอ้ไอ้อันเนี้ยไอ้ไอ้ดารุมะเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นระบบแบบหุ้นส่วนนะ มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนระดมทุนอะ เออเหมือนเอาเงินไปลง มันเป็นคนละแบบกับแหลมเกตถูกต้องป่ะ คนละแบบ
บ ผมว่าไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยหนักกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นทริคอะ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ จำข่าวพวกที่ซื้อทองได้ไหม ระดมทุนมาซื้อทองอะ เออคุณเออคุณเอาทองเอาเงินมาเดี๋ยวไปซื้อทองซื้อทองเสร็จปุ๊บเนี่ยทองขึ้นปุ๊บเดี๋ยวขายนะเดี๋ยวคุณเอากำไรไปเท่านี้นะเหมือนกัน เพียง คนละแบบเลยเออ แม่มณี จำได้ไหม
เปลี่ยนเป็นร้านอาหาร ถูกวันนี้มันพัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้ว เมื่อก่อนไลฟ์อะฉากอย่างเรามีฉากข่าวใส่ไข่อย่างเงี้ยพวกเขาทำฉากร้านทองจะจำกันไม่ได้หรอ มันคล้ายๆกันอย่างนั้นเลย

คนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือคนเดียวคนนั้นคนที่คน
รับไปเลยเต็มเต็ม แล้วก็บินไปแล้วไงล่ะคะ ก็ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ดูบริษัทวันนี้ฉันนั่งดูยอดอะ
กำไรเขาแต่ละปีอะเฮ้ย

ล้านเดียว ล้านเดียวรายได้เนี่ย นี่ อันนี้คือปีหก
แต่วันนี้ไม่ใช่นะคือต้องต้องไปดูจากจากผลนู่นนะอันนี้
อันนี้คือคืออันนี้ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ จริงๆแล้วอะเขาจะมีตัว
อันนี้อันนี้หกแสนกว่าบาทถูกป่ะอ่าอันนี้หกแสนเจ็ดนะอ่า
นี่เอาแค่นี้ถูกแล้วเนี่ยรายได้กำไรถูกแล้วเออเนี่ยมาแล้ว
เนี่ยล้านกว่าบาทเห็นไหมเนี่ยปีหกสองรายได้กำไรล้านกว่าบาท
อืมเนี่ยนะหกหนึ่งหกแสนกว่าอ่าแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
มาตลอดแต่ทีเนี้ยไอ้ที่เขาพูดก็คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย
พนักงานสามร้อยกว่าคนเนี่ย คือเท่ากับว่าไม่มีสัญญาจ้าง จะทำยังไง
เอาเหรอเขาทำงานกันได้ไงไม่มีสัญญาจ้าง จะมีสัญญาจ้างไง
ก็ในเมื่อมันจะ ใครเป็นคนจ้างอะ ต่างคนต่างจ้างไง อืม
เธอเอาเฟรนชายไปเธอก็ไปหาพนักงานกันเอาเอง
เมย์มีแฟนชายไปก็หาพนักงานอย่างพี่หนุ่มบอกว่าสมมติถ้าเกิดสาขา A เนี่ย
จ้างคนมายี่สิบคนคือคุณบอลก็คนจ่ายถูกไหมคะ
ธรรมดาเป็นอย่างนั้นไงไม่ธรรมดาเนี่ยมันก็งงระบบนี้อยู่ไง
สมมุติรถเมย์อย่างเงี้ยรถเมย์จ้างคนมายี่สิบคน

เขาซื้อแฟนชายไปแล้วเขาต้องในร้านเขาเองมันก็เหมือนกับเราซื้อของ
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้พี่อะอันนี้พี่อะเป็นคนจ่ายให้อืม
ค่าพนักงานให้จ่ายค่าวัตถุดิบให้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่าเช่าที่ให้ด้วยถูกไหมคะ ที่ด้วย ใช่ คือตอนนี้เจ้าของสถานที่
เขาก็จะออกมาฟ้องเหมือนกันเพราะว่ามันมีต้องกี่สาขาเห็น
ค่าจ่ายทั้งหมดค่าเช่าที่ค่าจ้างพนักงานค่าวัตถุดิบนี่ไง
ก็อาจจะโดนแต่ว่าทีนี้เราก็ตอบไม่ได้ไงว่า
หรือว่าเข้ามาที่ตัวตัวคุณบอลทางดารุมะ
ไม่รู้ว่าหรือว่าดารุมะเป็นคนไปหาสาขาเอง
กลายเป็นปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมามันเลยเป็นเรื่องเลย
อืม นี่แหละประเด็นที่มันเกิดขึ้น
หรือพอจะพอจะนี่แล้วก็รีบกลวยเงินก่อนเราไป
ไม่แต่เอาจริงตอนที่เขามาขาย๑๙๙ตอนนั้น

คนหนึ่งก็กินโลงแล้วมั้ง ใช่ไหมอะ
เอาเราไปกินร้านแบบทั่วไปนะ
ร้านแบบไม่ต้องแบรนด์นะร้านตามแบบตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย อืม
เต็มที่โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนอ

ปุระกุ้งก่อแพงน้ำมันก่อแพงทุกอย่าง

คือฉันได้ทุกวันนี้ธุรกิจมันมาเป็นรูปแบบ

หวังผลกำไรซื้อสิบบาทกะจะขายห้าสิบ
คำถามคือแม่ค้าเยอะกว่าคนซื้อ

แต่อันนี้ กลุ่มกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่ซื้อ

กลุ่มนี้คือแบบซื้อไปหายเฉยอย่างนี้ซื้อเมื่อวาน

สมมุติฉันจะต้องพาลูกน้องที่สี่สิบคนไปกิน

แต่ถ้าสมมุติซื้อคนละร้อยก็สบายใจแล้ว

คำถามหนุ่มคนก็ได้กินจริงนะก็ฉันจะบอกว่าถ้าอย่างมีคนมองสองกลุ่มว่า
จริงแล้วเขาโกงหรือเปล่าหรือจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะโกงแต่พอดีช่วงนี้ประสบเหตุ

ทำกันแค่สองคนก็คือคุณบอลกับมือขวาเขาอีกคนนึง
เขาว่าอย่างงั้นอ๋อก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีบริษัท
มันแบบไม่ได้ตั้งให้มันจริงจังอะไรอย่างนี้เนอะ
คือจดน่ะจด จดแต่ว่าตัวบริษัทเองออฟฟิเลียไม่ไม่มีเหมือนกับใช้ที่สาขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำก็คือทำกันแค่เนี้ยสองคนสามคนสองคนอะไรเงี้ยประมาณ โอ้แต่เขาถือว่าอดทนมาอยู่ยาวนานมากเลยนะ
สามสี่ปี ทุนจดทะเบียนทีแรกเขาคือห้าล้านนะพี่ เออ
อันแรกที่เขาเปิด ไม่แต่ display เหมือนกับเราจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่
Display จัดสวยจัดอยู่ตามสยามตัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่าเช่าสยามเท่าไหร่ค่าจ้างนู้นถูกถูกต้องป่ะ เห็น

เขาจะอยู่ในแบบว่าเป็นแบบไม่ได้แบบเป็นห้างแบบอย่างนั้นนะ

แบบที่มันไม่ได้แบบแต่ถามว่า

หมุนเงินเองในบริษัทก็เป็นไปได้
เพราะมันอย่างที่บอกว่าบริหารธุรกิจ
อะงั้นงั้นงั้นแองจี้ต้องตอบพี่ได้
คือหนึ่งค่าแฟนชายที่ซื้อมาโอนเงินเข้ามาหาเขาโดยตรงเนี่ยไปไหน
ได้เงินทำไมไม่จ่ายค่าปลาสามสิบล้านเจ้าหนึ่ง
ค่าเงินเดือนพนักงานอ่าโอเคที่ผ่านมาคือจ่ายตลอดถูกป่ะ
แต่ก็อาจจะเอาเงินตรงนี้เอาไปหมุนจ่ายพนักงาน
อันนี้เป็นไปได้แต่ค่าปลาเนี่ยค้างเขาอยู่สามสิบล้านแน่
แล้วก็เรื่องของแฟนชายที่ได้เงินมาสองล้านห้า สองล้านห้าแต่ละเจ้าอย่างเงี้ย
ทำไงเนี่ย
ก็เนี่ย มันก็ แต่คือเอาง่ายคือแก้วไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะ แก้วไปเลย
ไปแล้วคนที่ซื้อแบบห้าหกร้อยใบอะที่เกรงกำไรอะพวกสำหรับจะไปปล่อยในออนไลน์
ไปปล่อยในเฟซบุ๊คอะไรอย่างเงี้ใช่ไหมล่ะ ถูกค่ะเพราะบางคนซื้อไว้เยอะจริงจริง
ก็มาปล่อยร้อยเก้าเก้าไงเขามาบวกอีกร้อยหนึ่งสอง บวกร้อยหนึ่ง
โอเคเขาบวกร้อยหนึ่งฉันก็ซื้อนะ คนที่เขาซื้อไปสองร้อยใบไอ้สองพัน
ที่เขามีอยู่ สองพัน ใบเขาบอกว่าปกติเขาได้กำไรใบหนึ่งยี่สิบกว่าบาท
ต่อใบอะค่ะเขาก็ซื้อซื้อซื้อไปถ้าสมมุติว่าเขามีสองพันใบลงทุนไปก็สี่
สี่ห้าแสนคาอยู่ที่เขาตอนนี้ร้านไม่มีอะตอนนี้ขายใครก็ไม่ได้
อันนี้มันก็ต้องหายไปไปเอาผิดกับใครก็ไปแล้วอะ เขาก็ต้องไปตามอะเนาะ
เรื่องเนี้ย นี่แหละก็เลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนอะเดี๋ยวต้องไปตามดูว่าสุดท้ายแล้วมันคือยังไง
แล้วไอมอนเตอร์มีสิทธิ์จะคืนชีพไหมคะต้องมีแต่คนถามเนาะ กลับกลับ
กลับมาแน่ แล้วอย่างนี้ก็อยากเป็นเจ้าของคนเดียวหรืออยากขายแฟรนไชส์คะ
ยังยังไม่ได้คิดถึงไปขายแฟรนไชส์แบบคิด เออตรงเองตัวเองก่อนอะไรเงี้ย ทำเองก่อนเนาะ
แต่ว่ากำลังดูทำเล ว่าจะที่ไหนเพราะตอนนี้แบบ ช่วงนี้เนอะแบบ
คือตอนแรกจะเปิดตั้งนานแล้วด้วยนะไม่ใช่เพิ่งจะมาเปิดแต่พอดีติดโควิด อืม
ในติดไอ้ช่วงโควิดอะก็เลยรู้สึกว่าเออมัน ตลาด ของ ของการทำธุรกิจตอนนั้นมันยังชะงักอะรอแป๊บ นึงเนาะ
ผลไม้ยังมีเหมือนเดิมค่ะหรือเพิ่มใหม่ ก็บอกไม่ได้สิเดี๋ยวต้องไปดู
กลยุทธ์ทางการตลาด พ่อจะไม่พูดตอนนี้ อืม มะม่วงก็แล้วแหละ เออแล้วก็เปลี่ยนน้ำแข็งเนาะ แต่มันอร่อยที่ไซรัป
เพราะว่าที่ที่ไหนก็จะไม่เหมือนกับไซลับของของที่นี่ อ่า
เพราะว่าตอนที่พี่ซื้ออะพี่ซื้อที่ฟิลิปปินส์ พี่ซื้อแบบลายเส้นขาดมาเลยจากฟิลิปปินส์
เออแล้วก็คือตำรับตำราทุกสิ่งทุกอย่างนะคือจากซื้อจากฟิลิปปินส์ทั้งหมด
เขาจะให้สูตรมาเลยแต่ทีนี้สูตรเนี่ยของฟิลิปปินส์อะ
พอมาอยู่ในไทยปุ๊บเราก็ปรับอีก ซึ่งก็เป็นสูตรของเราเองที่เราปรับ
เอาจากฟิลิปปินส์แล้วของเราเนี่ยมาผสมเพราะฉะนั้นไม่เหมือนที่ไหนแน่
เพราะเราเป็นเจ้าแรกที่มีเอาเข้ามา ไอตัวน้ำแข็งใสที่เป็น พี่จะเปิดเมื่อไหร่ plan ไว้
สโนไอซ์เนี่ย เนื้อน้ำแข็งมันจะเหมือนบิงซูไหมคะเนื้อมันเนอะ ตอนที่พี่ทำอะ
มันไม่ได้ละเอียดเท่าบิงซูอืมกี่สิบปีแล้วเนอะสิบปีแล้ว
กว่าปีเนอะ ใช่เมื่อก่อนหนูซื้อสาขานี้อร่อย สาขายูเนียนมอลล์ กับสยาม สิบปีประมาณนะ เธอตี ดีกันแล้ว ไม่ฟ้อง ไม่แล้วคุยกัน ดีกันแล้ว
เออแต่ตอนนั้นอ๋อดีกันแล้วใช่ไหมคะดีกันแล้วคุยกันแล้ว
อยากรู้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งคุณพี่ อ๋อปิดก่อนเหรอโอ้มันไปต้องปิดต้องเบรกแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
บินออกนอกประเทศไปแล้วจริงนะครับยืนยันชัดเจนมาแล้วนะฮะ

คืออายการเขามีการสั่งตำรวจสอบคดีคุณแตงโมเพิ่มเติม

นายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีพิเศษ
ในฐานะที่เป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
ก็มีการแถลงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
หลังจากที่พนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
เขาพิจารณาสำนวนคดีในเบื้องต้น

เขาอาศัยอำนาจตามมาตรา
มีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะพิจารณาสั่งสำนวนคดีนี้
โดยมีรองอธิบดีอายการภาคหนึ่งเป็นหัวหน้าคณะงาน
ทีนี้ค่ะจากการตรวจพิจารณาสำนวนของคณะทำงานเขาเห็นว่า
มันมีประเด็นความสำคัญที่จะต้องสอบสวนเพิ่มเติม

คณะทำงานก็เลยมีการสั่งเพิ่มขึ้นมาให้สอบสวนเพิ่มเติม

ก็จะต้องบอกว่าให้ทำการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน
โดยในชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นการรอผลการสอบสวนเพิ่มเติมอีกนะคะ
ส่วนที่บอกว่าจะครบกำหนด ยี่สิบสาม มิถุนายนที่บอกเอาไว้เนี่ย

เพราะว่าทางพนักงานอาจจะส่งสำนวนการสอบเพิ่มเติมมาทัน

เนี่ยสั่งสอบเพิ่มเติมเดี๋ยวรอดูว่าทันไหมหรือยังไงนะคะ ครับ

เขาก็บอกว่าเนี่ยจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง

เอาคุณก็พูดมาผมก็ไม่ได้ดูแล้วผมไม่อยากดูแล้วผม ในวันหนึ่งมีแม่คนนึง
ป่ะ เอออะไร แม่คนนึง เออ แล้วไงเอาฟังอยู่ไง

แบบว่าเอาจริงแม่ ชื่อแจนแจนกิ่งเพชรใช่ไหมเขาบอก ชื่อแจนกิ่งเพชร
เขาว่าอย่างนั้น ฉันไม่ได้อ่านอะไรอีกรู้เลยสรุปโดย มี เห็นก็พูด

ก็คิดว่าจะเอาเงินจากคนนู้นคนนี้แสดงว่า
ตัวเนี่ยแหละเป็นแบบว่าตัวกลางในการเรียกเงิน อืม เขาว่าอย่างนั้นคุณอัจฉ
ริยะเขาเล่าเขาเล่าอย่างนั้นเขาเล่าเป็นนิทานออกมาเล่าเป็นนิทาน
หมายถึงใครก็ไม่รู้ แต่ว่าทางอุชก็จะมีการไป ฟ้องคุณแม่ด้วย
เขาจะฟ้องเขาจะฟ้องคุณแม่แตงโมด้วยนะ เนี่ยคุณอาชญาเขาบอกออกมาแบบนี้ด้วย
บอกแม่อะไรเอาแต่เงินจะแบบว่าแม่คนเดียวก็ไม่รู้นะมีคนละอันหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้เขานางพูดถึงว่าในนิทานอะคือแม่คนนี้เอาแต่เงิน
คือแบบว่าคนนั้นก็แบบว่าคนนั้นก็เอาเงินมาล่อก็ยอมหมดอะไรอย่างนี้
แล้วไอ้เงินสิบห้าล้านมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ สิบห้าล้านไหนคะ
เขาบอกว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีโมสิบห้าล้าน เหรอ อ้าวก็เขาบอกมี ใคร ใครบอก
ทนายบอกว่ามีเงินเข้ามาทนายไหนทนายใครไม่รู้สักคนหนึ่งที่มีข่าวออกมา
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ามีเงินเข้ามาจริงเหรอ
โมมันจะมีเงินสิบห้าล้านจริงเหรอฉันไม่เชื่อ
รู้เลยอันเนี้ย นอกจากอะนอกจากไอ้โมไปซื้อประกันเอาไว้แล้วมันตายอะ
อาจจะมีเข้ามาจริง แล้วก็ แต่รู้ว่าก่อนตายไอ้บ้านอะ
นางซื้อประกันคือประกันรีไฟแนนซ์นางเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์
รู้อันนั้นน่ะแต่ถ้าสมมุติไอ้ประกันชีวิตนางมี
นางจะได้สิบห้าล้านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ที่เขาบอกเป็นข่าวก็อู้เนี่ย ใช่
ในบัญชีแตงโมมีใครใครที่ออกมาพูดถ้ามีมีเงินเข้ามาสิบห้า
จริงเหรอ อืม เป็นบัญชีหมุนเวียนช่วงหลายหลายปีนี้หรือเปล่า
สองสามปีนี้หรือเปล่า โอ้สองสามปีนี้ไอ้โมยิ่งหนักเลยแหละ
แต่ว่าคุณอาชิระที่พูดเนี่ยคือเขาจะไปแจ้งความตำรวจ
อ่า แต่ก็พอกันหมดไม่เห็นจะมีใครมีหลักฐานฆาตกรรมเลย
อันนี้ไม่รู้ก็ ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติมันสนุกก็ถ้ามุติแบบว่า
คดีนี้จะติดตามต่อเมื่อแบบโหหลักฐานเอามีดมาแทงกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็น่าสนใจอยู่หรอก แต่มันไปกันใหญ่แล้ว อืม
เพราะเขาไม่ได้เลื่อนนัดนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง

บอกว่าไม่ได้เลื่อนเพราะว่าก็คือให้เข้าไปเหมือนเดิมยังไม่ได้เลื่อนนะ
เพราะว่าอายการสั่งฟ้องเพิ่มเติมไปนี่อาจจะแบบว่า
หาข้อมูลหลักฐานเข้ามาทันวันที่ยี่สิบสาม

นี่แหละค่ะ แล้วทุกวันนี้ใครทำใครทำเป็นทนายให้แม่อยู่ก็ไม่รู้เนาะ

ทีมทนายใหม่ใช่ไหมใครทนายธรรมชาติธรรมเชิดนะเธอเนาะเขาชื่ออะไรนะเธอ ชนบท
ชนบท ธรรมชาติคนละเรื่องเลย
ทนายชนบทเออ

เอาจริงหลังมันอ่านไปแล้วก็มันวนอะ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยเลยมาจากหลายทางถูกไหม
มันก็ไม่ได้มีข่าวว่าใครใครฆ่า
ถ้าสมมุติไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วใครฆ่าก็อยากจะรู้ใครฆ่า
แล้วแบบว่าคนบนเรือมันจะดุได้ขนาดนั้นมันจะฆ่าโมเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีอะไรออกมาเพิ่มเติมเลย
เอาไปดูอันนี้ดีกว่าจำความพระบิดาได้
ก็คือพระบิดาเนี่ยก็ออกมาประกาศนะครับว่า
จะมีตอนนี้มีการแจ้งความผู้ราชการจังหวัดชายภูมิเพิ่ม
แล้วก็มีการจะแจ้งความหมอปลา

ทางฝั่งของพระบิดาโจเซฟหรือนายทวีเนี่ยนะฮะ
ได้เหมือนแบบโดนทางฝั่งของผู้ราชการจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะฮะ
เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับหมอปลา นะครับว่า
ในสำนักเขาเรียกอะไรอะสำนักสงฆ์เหรอไม่ใช่สิเรียกอะไรนะ
สำนักปฏิบัติธรรมอ่าแห่งนี้เนี่ย
นะครับคือมันมีความผิดปกติอะไรยังไงบ้าง
นะฮะแล้วก็หายไปแบบนานมาก
จนกระทั่งมาสืบรู้ว่าไปอยู่กับพระบิดาโจเซฟเนี่ยแหละ
สุดท้ายก็เข้าไปเจอพระบิดานี่ห่มรายเสือโครง
ยังอยู่เนอะ นี่นี่นี่อันนี้คือช่วงตอนแรกๆที่ไปเห็นไหมรอยเสือดาว
นี่โฮกปี๊บนี่นี่เห็นไหม
ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะประชาชนรวมถึงฝั่งของเอ่อผู้สื่อข่าว

เขาก็ถามบอกบางคนเนี่ยนะชาวบ้านชาวช่องเชื่อถือกันมาก
ถูขี้ใคร ถูขี้ใครเป็นยาลูกกรอนแล้วก็ให้ชิม เนี่ยนะฮะ ใช่
แต่ว่าทางพระบิดาล่าสุดเนี่ยนะบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
ตอนที่มาเนี่ยมันไม่มีหมายจับหมายค้นอะไรเลย
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ไล่แจ้งความไล่ฟ้องหมดเลย อืม
นะฮะรวมถึงบอกด้วยซ้ำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถูกกล่าวหานะ
เรื่องที่บอกว่าเอาเอาหงอาหารไปผสมขี้ผสมฉี่อะไรอย่างเงี้ยผสมอุจจาระฉี่
เอออันนั้นไม่จริงนะไปรับมาเหมือนกัน
ปลาร้าบอง เป็นข่าวที่คนไทยกินข้าวไม่ได้จริงๆ ใช่อวสานอาหาร พร้อมๆกับปลาหมึก
หมึกแห้งเอาไว้บด นะ

มันเป็นราเห็นไหมล่ะเนี่ยนะเขาบอกโอ้โหทำไมถึงไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนผลิต
เขาไม่ได้ผลิตนะ อ่าไปรับมา เขาไปรับมานี่เอ๊ะแต่นั้นมันรูเรียงผา ทำไม โถ
น้ำมันเรียง เรียงผา ไม่ฉันกลัวตรงไหนแบบไอ้ที่ต่อท่อจากศพอะ
น้ำมันเรียงผาไง นางทำทำไมยังไม่เห็นจะมีคำตอบออกมาเลยว่า
ถูก็บอกแล้วว่าเป็นการระบายคือตอนเป็นโรงศพใช่ไหม
เขาจะต่อท่อแล้วท่อโผล่ออกมาเนี่ย แล้วเอาโลงศพไว้ทำไม
เอาไว้ตรงนั้นเขาบอกว่า ทางฝั่งผู้ตายเนี่ยอยากอยู่กับพระบิดา
เพราะว่าล่าสุดมันมีแม่ของเด็กคนหนึ่งที่อายุเดือนกว่าเนี่ยอ่าเอ่อ
บอกว่าเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งความแล้วหมอปลาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบเอาลูกเข้ามาอยู่ที่นี่เอง
ลูกเขาเนี่ยหมอปลาไปกล่าวหาว่าไปกินรักษาผิดวิธีกินฉี่กินอึอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ลูกตายไม่ใช่นะ จริงแล้วลูกเขาเนี่ยป่วย
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอ่าแล้วลูกเนี่ยมาเข้าฝันอืม
ลูกมาเข้าฝันเขาบอกว่าหนูอยากอยู่กับพระบิดา โอ้
เด็กเดือนนึงอะพูดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เออเลยเลยไปอยู่ที่นั่นเลย
เขาทางฝั่งแม่ก็เลยเอาเด็กเนี่ยมาอยู่กับพระบิดาเป็นศพเนี่ยมาอยู่กับพระบิดา
อย่าไปกล่าวหาว่าพระบิดาเอาไอ้พวกเอาหงอาหารอะไรกินเพราะที่นี่รักษาด้วยโอสถธรรมเท่านั้น
โหโอสดถูเ ออเป็นโอสถเท่านั้นนะเนี่ยแหละฮะคือที่มาที่ไปคือ
ประกาศก้าวเลยบอกว่าไม่ได้อย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะไปบุกเขา
ทำให้แบบคนที่อยู่ที่นั่นอีกสี่สิบคนเนี่ยต้องลำบากไร้ที่อยู่ แล้วแล้ว
แม่ลูกไอ้ลูกที่เขาไปตามแม่เขาแม่กลับบ้านหรือยังไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนั่นน่ะเออตอนนี้พระบิดานะตอนนี้ผม
ผมก็ตัดแล้วเขาก็ตัดบ้างแล้วแต่ก็ยังทรงโครงด้าเดิม
โจเซฟไง นี่คือเป็นพระบิดาของอ่าเป็นอะไรนะของทุกศาสนา ใช่
เป็นเจ้า นัมเบอร์วัน เลยนัมเบอร์วัน อันดับหนึ่งอยู่เหนือทั้งปวง
โจเซฟเรียกเขาว่าโจเซฟ นี่ โจเซฟไง นะ ต้องไปเบรกพักโฆษณาสักครู่หนึ่ง

เคที่ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum
นางเอกหน้าสวยยันแฟนไม่ใช่ราชการอืม น้องขวัญไงคนข่าว อ๋อ
น้องขวาน น้องขวัญ เอาไม่ใช่คนนั้นเหรอ คือคือคือเขาเลิกกันแล้ว
คนที่มาแถลงข่าวแตงโมเหรอ ใช่ใช่เลิกกันแล้วกับพี่ธนกิจ
นักกิจก็บอกเลยบอกว่าต่อไปนี้ใครเอารูปเขาไปขึ้นไปคู่กันนะเขาดำเนินคดีเลยนะ
อ๋อเลิกกันแล้ว ใช่เขาเขาแยกเขาแยกย้ายกันแล้ว คุณวีน่าก็เลยบอกว่าไม่ใช่ข้าราชการ
ก็ถึงว่าคนก็ไปถามเขาเพราะข่าวออกถึงว่านางบอกว่าไม่ใช่แฟนนางไม่ใช่ข้าราชการ
เขาเลิกกันไปแล้วเลิกไปสักพักใหญ่แล้วด้วยแต่ว่าข่าวไม่มีเขาเลิกไปสักพัก
ไม่รู้เรื่องกันเลยพี่เอ้ย เราเราก็คืองงเลยไม่รู้เรื่อง
เขาเลิกไปกันแล้วเลิกไปสักพักใหญ่เลย อืม ก็วันนี้เขาอันนี้ไงเขาเปิดตัวละครใหม่ไงของพี่ชอตนะ
พี่ชอตเลย ใช่ใช่ สามีเงินผ่อนน่ะ เออแล้วคนก็ไปถามนางไงตกลงว่า
ตกลงยังไงเห็นจะไปเรียนตำรงตำรวจนั่นนี่แฟนคนเดิมเป็นข้าราชการ
แบบว่าซัพพอร์ตกันอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวไม่ใช่ นางบอกไม่ใช่ข้าราชการอย่างที่คนทุกคนเข้าใจ
และที่ไม่ที่ไม่เปิดตัวออกสื่อเพราะถือเคล็ด ยายขวัญจะถือเรื่องเคล็ดอะไรแล้วล่ะ
เคล็ดขัดยอกหรือเปล่า แต่จริงเมย์ขวัญสวยขึ้นเยอะมาก สวยเลย
สวยเลยอะสวยแบบฉันเจอมาไอ้ขวัญสวยขึ้นเยอะเลยอะเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้จริงแล้วขวัญก็บอกตอนนี้นอกจากงานในวงการบันเทิง
แล้วก็มีธุรกิจที่ต้องดูแลอย่างเงี้ยอย่างเช่นใครทำความสะอาดบ้าน
อย่างบ้านเสร็จหรือสร้างบ้านเสร็จเลยใช้บริการนางได้นางไปคุมเองด้วยนะ
คือแบบเออทำความสะอาดบ้านทำแบบว่าบริษัทแม่บ้านอะ
ซึ่งช่วงอายุตอนนี้เป็นวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้สีชมพู
นางมีคนคุยอยู่ นางมีคนคุยอยู่แล้วก็เคยศึกษาดูใจแล้ว
แต่ไม่ใช่คนที่ลงตามคลิปหรือที่เห็นกันในสื่อ
ไม่ใช่คนที่เป็นข้าราชการที่ทุกคนเข้าใจนางบอกแล้วก็ไม่เคยเปิดตัวออกสื่อ
เพราะว่าถือเป็นเคล็ดนั่นแหละตอนนี้แฟนนางนางถือเคล็ด
นางก็บอกว่านางไม่เปิดตัวออกสื่อ โอ้โหนี่คืออ่านเราอ่านเรายังงงเลยอะ
หนูไม่รู้เรื่องมาก่อนอืม เข้าใจว่าพี่คนนั้นเขาเป็นข้าราชการ
ใช่ไหม ก็ไม่ใช่คนที่ออกมาคือตอนท่านก็ยังคิดว่าคนที่เขามาแถลงข่าวตอนแตงโมชนสูตรนะ
ว่าเขาเลิกกันไปแล้วใช่ไหมกัญชัยคะ ใช่ ยืนยันจากปากพี่หนุ่มเลย
อ้าวแต่ปากกูอีกแล้ว อ้าวก็หนูเพิ่งรู้ตอนหนูเพิ่งรู้ตอนนี้เลยพี่หนุ่ม
จริงนะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย คือ คือพี่นักกิจอะแกเป็น
แกเป็นธุรการของกระทรวงยุติธรรมค่ะธุรการรัฐมนตรีธุรการรัฐมนตรีอ่า
คือแกได้มีการลงในประกาศของแกว่าแบบต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าใครเอารูปแบบของเขากับดาราสาวเนี่ย
มาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะฟ้องนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จะ ดำเนินคดีนะประมาณอย่างเงี้ย อ๋อ
เออเพราะว่าเหมือนกับมันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า ทั้งสองคนคือแยกทางกันไปนานแล้ว
แต่อาจจะไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นที่เราอ่านข่าวว่าไง
แฟนขวัญแฟนขวัญ อ๋อตอนนั้นยังเป็นแฟน อันนั้นคือตอนนั้นน่ะยังใช่
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ก็ไม่กี่เดือนเองนะ เพราะตอนนั้นที่จำได้เพราะว่า
เอาตรงก็ยังมีภาพอยู่ในไอจีน้องภาพเก่าที่แบบไปทำงานด้วยกันน้อง
ไปเรียนหลักสูตรนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ตอนนี้ถือว่าไม่ลงเพราะว่าหลังหลัง
นางก็ลงนางบอกนางมีแฟนแล้วเธอนางก็ลงแต่หมุนไปหมุนตัวมาทำเล็บแล้วก็
อยู่ทะเล ไม่แต่นางเป็นคนบ้าออกกำลังกายมากนะยายขวัญตอนเนี้ย
นางออกกำลังกายแบบว่า หุ่นดีขวัญน่ะแต่ถ้าเมื่อกี้พี่พูดว่าเรื่องถือเคล็ดถูกไหมคะ
ต้องไปดูสามซุปตานี้เขาบอกว่าเขาปิดเงียบเรื่องแฟนเลยไม่เปิดเผยให้ใครรู้
เนี่ยคนที่หนึ่งคือคุณแป้งออนจิรา เออแป้งถือเคสหมอดูดู ไม่เคยเห็นเลยเห็นไหมคะ
แม้ว่าจะมีการแบบว่า ออกมาเนี่ยคือมีน้องมีอะไร ใช่แต่เราจะไม่เคยเห็นหน้าเลย สามีด้วย
เขาไม่เปิดตัว นี่ พี่หมีแต่ไม่เห็นหน้า ทุกคนไหมล่ะ นี่ไงนี่ไงพี่หมี
ทุกคนเลิกทุกคนไหมล่ะคือเขาบอกเลยว่าส่วนสาเหตุที่ไม่เปิดตัวเนี่ย
เพราะว่าเคยแต่งงานแล้วมันไม่เวิร์คหลังคบใครก็เลยไม่ค่อยเปิดนี่เป็นหนึ่งคนนะคะ
คนที่สองเนี่ยคือคุณไอซ์อภิษดา เออไอซ์ก็ไม่ไม่เปิดตัวแฟนเลย
คุณไอซ์เขาก็เล่าเหตุผลบอกว่าอยากให้อะไรมันชัดเจนก่อนเพราะว่าเราเคยพังมาแล้ว
และตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกขอแต่งงานตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้วส่วนอีกคนนึง
คนนี้บอกเลยว่าถือเคล็ดพี่วุ้นเส้น บอกว่าให้เหตุผลถือเคล็ด
ให้อะไรมันลงตัวแล้วชัวร์จะแต่งงานก็ค่อยไปหวือหวาตอนนั้นพี่วุ้นบอกแบบนี้เลย
ครั้งที่แล้วอะแต่เขาคงไม่อยากให้เล่นต่อเนอะ

น้องวินนะครับก็โอ้โหเรียกว่าไป

นะครับก็ไปประกบคู่นะฮะกับทรงคังแล้วก็แจฮยอน

คือหล่อสุดๆนะฮะแฟนๆเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นดีใจกันทั้งเอเชียนะครับ
เมื่องานแฟชั่นโชว์ที่มิลานที่อิตาลีเนี่ยนะฮะ
เขาเข้ามาร่วมงานด้วยด้วยนะฮะเนี่ยครับ
คือวินนี่ก็โอ้โหสุดเหมือนกันเห็นไหม

เนี่ยครับก็คือ ทั้งสามคนนี้ โอ้โหมีแฟนคลับ
เป็นแบบ ต่างชาติเนี่ยเยอะมาก หลายล้านอะ
น้องวินนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะแฟนคลับนี่เยอะมากจริงนะฮะ

ก็ทั้งสามคนนี้ก็จะดังมากนะครับ
คืออย่างเช่นแจฮยอนเนี่ยก็เป็นนักร้องนักแสดงเนาะ
จะมาเล่นเรื่องแรกมั้งรู้สึกนะแต่ว่าเป็นนักร้องมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ส่วนทรงคังนี้ก็เป็นเจ้าของวลีเด็ดใช่ไหมไปดูผีเสื้อ
ที่ห้องเราไหมอ่าเนี่ยนะ
ส่วนน้องวินไม่ต้องพูดถึงนะฮะ อ่า อืมรู้จักกันอยู่แล้ว
เนี่ยนะครับ ทั้งสามคนนี้ก็โอ้โห คนไปไลค์กันแบบเยอะมากเลย
นะ อะโอเค พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา

เตรียมเข้าผ่าตัดหัวใจแล้วไงแกอ๋อ

ฟิล์มรัฐภูมินะฮะก็ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
คุณฟิล์มเนี่ยมีประเด็นเรื่องของลิ้นหัวใจรั่ว นะครับ
แล้วก็เป็นมานานแล้วด้วยแต่คุณฟิล์มเนี่ยไม่รู้ตัว

ผ่าตัดนะครับคุณฟิล์มนี่ก็รอมาตลอดนะ

คือแฟนคลับแฟนละครก็คงต้องส่งกำลังใจให้นะครับ

เพราะว่าตั้งแต่ทราบอาการป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว
ระยะสุดท้ายของคุณฟิล์มเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวเองออกมาอัปเดตถึงอาการป่วย
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีกำหนดการผ่าตัดใหญ่อย่างเป็นทางการ
หลังจะมีเหตุให้ต้องเลื่อนจากกำหนดเดิม
ส่วนทางด้านสุขภาพร่างกายโดยรวมตอนนี้ถือว่ายัง
ซึ่งหลังการผ่าตัดต้องใช้เวลาในการพักพื้นหนึ่งวัน

โดยเคลียร์งานทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งราวเดือนตุลาคมนะครับ
ส่วนความรักยอมรับว่าตอนนี้มีคนคุยด้วยนะ

เนาะฟิล์มรัฐภูมิก็ที่จริงเป็นตัวตัว
ฟิล์มเองก็ช็อกมากนะคือ อยู่ดีแบบเนาะไม่เคยรู้มา
ตัวแรกทำไมเป็นอะไรแบบทำไมแกดูเหนื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็บอกพี่
ผมผมเป็นโรคหัวใจแบบ ที่มันแบบเดี๋ยวนี้มันเป็น
กันเยอะนะบางทีก็อย่างที่เธอเคยบอกบทมันจะหยุด
เต้นมันก็มีโอกาส ไม่รู้มันรั่ว เต้นหัวใจรั่วใช่ไหม
รู้เหมือนกันนี่ผมแต่ว่าฟิล์มแบบเขาบอกเป็นราชเป็น
ระยะสุดท้ายก็คือมันจะมีแบบถ้าไมค์ก็จะเล็กนิดเดียวมัน
เหมือนกับแล้วก็จะค่อยขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
จะต้องเริ่มรักษาก่อนตอนนี้ฟังฟังว่าได้ยินเสียง
นะแม่เวลาถ้าฟังถ้าหมอฟังอะอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องไปเอ็กซาเรย์อย่างเป็นทางการเพราะอย่างเบาวีก็ผ่าเบาวีอะ
บาวิก็ผ่าผ่าตัดลิ้นหัวใจ ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้เขายัง
นี่กับไหมแม่นอกจากเห็นถ่ายละครเยอะเขายังกลาง
เมืองอยู่ไหมหมายความว่าเขาก็อยู่กับคุณหญิงสุดารัฐ
ตอนนี้สมัยหน้าเขายังจะลงอยู่ไหมเขาก็น่าจะลงอยู่

เมืองเถอะอืมเนาะ คู่นี้ค่ะคุณเต๋อชันทวีป
คุณใหม่ดาวิกาโอ้คบกันมายาวมากเข้าสู่ปีที่ห้ากัน
แล้วนะคะห้าปีแล้วเหรอห้าแล้วพี่หลายคนก็แบบว่าลุ้นมากเลยแล้ว
ก็อยากจะรู้ว่าแบบเมื่อไหร่คู่นี้จะมีโมเมนต์เรื่องของแต่ง
งานบ้างอะนะคะ คุณเต๋อเขาบอกบอกว่าจริงๆเนี่ยก็ต้อง
พร้อมไปด้วยกันตอนนี้ยังไม่ถึงสเต็ปนั้นถึงเขาจะยังไม่
พร้อมแต่ตัวเองรอได้ตลอดชีวิตนะพี่เต๋อบอกแบบนี้
เพราะว่าน้องเองเนี่ยก็สนุกกับการทำงานอยู่คิดว่าถ้า
ใกล้แล้วเนี่ยค่อยไปคุยกับคุณแม่ทีเดียวพี่เต๋อบอก
รับว่ามีกดดันบ้างหลังจากถูกถามเรื่องแต่งงานเยอะ
แต่บอกว่าไม่เป็นไรขอแค่เขามีความสุขอยู่ข้างก็พอ
พี่เต๋อบอกแบบนี้ค่ะเออฟังเสียงสักนิดนึงอะ
ก็มีมีอ้อนอ้อนบ้างครับ อ้อนอ้อนยังไงดีอ้อนอ้อนยังไงไม่ใหม่ โอ้ยเหนื่อยอะไรเงี้ยโอ้เครียดมากเลย แล้วน้องใหม่น้องใหม่ตอบว่าอะไรน้องใหม่ เสียง
ผมหรือเสียง เสียงอะเสียงพี่ เต๋อก่อนเสียงพี่ เต๋อยังไง เสียงพี่เต๋อยังไงอะ รอไหนไหนไหนไหนเสียงสิบสองมา เร็วอ๋อ เสียง เราต้องใช้ ระดับไหน เอาจริงๆอะผมเป็นคนแบบเสียงไปมากกว่าเขานะ โอ้ วันนี้เหนื่อยมากเลยอะ ผมอายเหมือนกัน อ๋อ
เขาก็แล้วแต่แล้วแต่วันครับบางวันเขาก็จะบอก อะไรอะ ไปนอนสิ
ก็มีหรือบางวันเขาก็บอกโอ้ก็มี
เขาก็มีความเป็นมุ้งมิ้งครับแต่เขาเก็บทรงดีกว่าผม
อันนี้พี่เต๋อบอกอย่างนี้เพราะจริงมีคนไปถามเรื่องนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคุณใหม่เองเขาก็มีการออกมาเผยบอกว่า
คุยเรื่องแต่งงานกันตลอดแต่เป็นการคุยกันเล่นมันไม่ได้จริงจัง
เพราะพี่เต๋อบอกเลยบอกว่าน้องยังสนุกกับการทำงาน
แต่พี่เต๋อเป็นคนบอกว่าอุ้ยหนูรู้จักตั้งแต่แบบสมัยต่อ

เป็นคนจริงจังมากนะเรื่องความรักรัก
เคยสัมภาษณ์ไงเคยสัมภาษณ์ทางฝั่งใหม่ตอนใหม่ด้วย
บอกทางผู้จัดการก็คือ ก้าวนะให้บอกก้าว เต๋อเนี่ยก็ พี่ก้าว
ไปบอกคือทุกคนเนี่ยเวลาที่แบบใครมา
จงมาจีบใหม่เนี่ยก็คือต้องไปผ่านก้าวต้องไปคุยกับก้าวอะไรเงี้ยเออ
ปรากฏว่าเต๋อก็ไปคุยก้าวเขาก็มีมีข้อเขาเรียกมีสิ่งที่เขาพูดอะ
ต่างต่างคนต่างพูดอะคือเต๋อเนี่ยก็จะบอกว่า เขาอะ จะจีบใหม่นะ เออ อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าแต่ว่าเขา ต้องการที่เข้ามาแบบ ดูแลไม่ได้จะมาเอาน้องไป
อื ม เข้าใจป่ะ เขาบอกเขาอะไม่ได้ต้องการจะเอาน้องไปจากเก้านะ
เพราะบางคนเนี่ยพอมีแฟนนึงเหมือนกับเอาเอาออกไปจากชีวิตคนอื่นไง
แต่เต๋อบอกไม่เขาไม่ได้จะเอาใหม่เนี่ยออกไปจากชีวิตของก้าวนะ
แต่เขาจะ เข้ามาช่วยดูแล เขาจะ เข้ามาอยู่ด้วยจะมาคอยดูมาอะไรอย่างเงี้ย อยาก มาดูแลโอ้ ย
เออก้าวก็จะถูกใจกับอีกอันหนึ่งที่ก้าวเขาแบบมีกฎของเขาเลยว่า
ถ้าคุณกล้าเนี่ยนะถ้าจะจีบเนี่ย คุณประกาศเลยว่าคุณจะจีบว่าคุณชอบใหม่
ให้ให้สื่อรู้เลยอืมเพราะตอนนั้นเนี่ยมีพระเอกหลายคนมาก
จะจีบใหม่ดาวิกา แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด ใช่
อะไรนะละครช่องวันเนี่ยแหละชื่ออะไรวะชายไม่จริงหญิงแท้
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บใครเป็นก็กล้าเป็นผู้จัดเองใช่ ไม่คือ
คือทางก้าวน่ะบอกเลยบอกว่า ถ้าถ้าเต๋อเนี่ย
กล้าที่จะออกมาพูดกับทางประชาชนแล้วก็สื่อทั้งหมดเนี่ย
เขาผ่าน เต๋อก็เลยพูด อืม
เต๋อบอกเลยบอกว่าผมชอบครับก็ผมก็อยากจีบเลย
ตอนนั้นที่มีข่าวจำได้ไหมนั่นแหละมาจากตรงนี้แหละ
แต่พระเอกคนอื่นที่เคยจะจีบใหม่อะ
เวลาก้าวเขาพูดคำนี้ไม่มีใครทำเลย

แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะพระเอกบางกลุ่มที่ยังไม่ยอมเปิด

ยุคใหม่แล้วไหม คือหมายว่ายังมีบางกลุ่มที่ยังแบบ
ยังปิดซ่อนยังเข้าโรงหนังก็คือเธอเดินลงไปก่อน
ยังมีอีกเหรอ มีแม่แม่ก็ยังเห็นอยู่เลย

ก็คือสมมุติเป็นแฟนกันใช่ไหมคะเวลามารับก็ให้เพื่อนมารับ
แล้วไม่ให้ไม่ให้รู้ว่าเป็นตัวว่าสมมุตินายเอเนี่ยเป็นพระเอกเนี่ยจะมารับก็ให้ให้
เขาต้องให้รอถึงอายุจุดหนึ่งที่เขาต้องการบอก
ไปหนังก็คือไปดูหนังก็คือให้นางเอกเข้าไปก่อน
แล้วก็จนคนเข้าไปเสร็จแล้วรอเพลงอะไรจบแล้วก็ค่อยเดินตามไป
แต่สมัยก่อนนะนะพระเอกสมมุติพระเอกจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย

สมัยก่อนนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันมัน มันก็จะเสรีแล้วเนอะ เข้าใจสมัยก่อน ก็ใช่ไงคนก็เห็น ยุคนี้

บ้านผู้หญิงจนแบบโอ้พ่อแม่เขาคนทั้งบ้านเขารู้ก็
ถ้าพูดไปทุเรียนบนบนหัวนี่ตกมาอยู่ที่หน้าเลยนะ
เพราะว่าแบบ โอ้ว้าวเลยแบบว่าแล้ว
แต่ก็ยังแบบสร้างกระแสกับคู่จิ้นตัวเองอยู่
ไปนอนบ้านผู้หญิงจนนู่นแล้วมั้ง

เขียนไว้เดี๋ยวเราเบรกเดี๋ยวเรารู้

นะฮะก็โพสต์ชวนสงสัยตอกย้ำว่า
ข่าวเลิกคู่นักรักนักร้องดังเนี่ย

ไปนั่งเล่นอยู่ห้องเขาค่ะแม่พูดอย่างนี้เลยนะแต่วันนี้ล่าสุดก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำข่าวลือเมื่อโมอามีนาเนี่ยได้หย่อนภาพคู่กับสาวโฟพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า หมดช่วงติดผู้อย่าบอ กว่าเลิกกันนะ นะฮะอืม
มาติดเพื่อนแทนนะอยู่ตรงนี้เสมอขณะที่สาวโฟก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับว่า
ได้เลยอย่ารำคาญล่ะงานนี้ก็มีแฟนคลับเนี่ย
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกโฟนเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพ
พร้อมแคปชั่นว่ารีบจีบนะตอนนี้สวยกว่าตอนสวยกว่านี้จีบยากแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับนางโสดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนบอกว่าเปลี่ยนจากร้านไอมอนเตอร์เป็นอุ๊ยมอนเตอร์หรือเปล่า อุ้ยเหรอ
ดีมั้งไอซ์ดีแล้ว นะ
กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาตินะฮะวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา